แล้วก็ยายาค่ะบอกเลยวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยคนโสดตายเรียบไปเลย
นอนแบบตายเรียบอย่างนี้ไปเลยคุณผู้ชม
ก็แหมไม่ให้ฟินได้ยังไงพี่แบรี่สุดหล่อของเราลงทุนเข้าครัวจ้ะทำเมนูเด็ดนะ
มีทั้งสลัดมีซุปนะคะ มีสเต็กฟิวชั่นมาเสิร์ฟให้กับน้องย่าถึงที่ไปเลย
เรียกว่าเป็นแบบว่าเชฟส่วนตัวแถมยังมีโมเมนต์ดินเนอร์กันสองต่อสองริมระเบียง
แบบวิวดูกรุงเทพซะก่อนเรียกว่าเรียบง่ายงดงามและหวานจับใจจริง
ณเดชน์ค่ะเล่าให้พี่นักข่าวฟังในงานอีเวนต์เมื่อวานนี้เขาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยวันนี้ก็แอบมีโป๊ะเหมือนกันวันนั้นน่ะเออแอบมีโป๊ะเหมือนกันเพราะว่าน้องย่าเนี่ยนะกลับจากทำงานไว
แล้วพอเออนะเจอพี่แบร์ค่ะกำลังไปรับช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ทันที
ไหนเจอกันแล้วมันจังหวะไม่ได้แล้วอะ
ก็เลยชวนไปรับดอกไม้ด้วยกันซะเลย
เออนะคุณผู้ชมค่ะรับเสร็จอ้าวจ๋าเธอจะให้เลย
อะไรประมาณนั้นส่วนเรื่องที่หลายคนแซวเสื้อแดงนะคะ
เลื่อมของพี่ณเดชน์ค่ะเป็นความตั้งใจล้วนเลย
อยากใส่สีแดงเพราะอะไรให้มันตรงเทศกาลความรักไง
แต่พ่อจ๋าเลื่อมมาทั้งแบบโอ้โหทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะ ค่ะ

พี่แบร์เป็นคนขำก็แซวชุดแย่งซีนยายาหรือเปล่า

แย่งซีนถ้วยชามอาหารที่มันอยู่ข้างหน้าด้วย
และยืนยันว่ายังไม่ได้ขอน้องย่าแต่งงานนะคะ
เพราะว่าคิดไว้แล้วว่าขอที่ระเบียงคอนโด

ไปฟังเสียงพี่แบร์พูดถึงเมนูเด็ดที่ทำให้น้องย่ากันค่ะ

แต่ว่าเดียบอกว่าอร่อยมาก เป็นเมนูอะไรฮะ

ตั้งใจเลยครับตั้งใจเห็นชุดนี้ปุ๊บแล้วกด F เลย อ่าแล้วก็ซื้อชุดนี้เก็บไว้สำหรับใส่วันวาเลนไทน์แต่จริง
ผมก็เก็บไว้เผื่อใส่แบบเทศกาลหรือว่าช่วงเวลาที่มันแนวสีแดงอะไรเงี้ย

ไม่มีโอ้โห อยู่ ต้องแบบสถานที่มันต้องแบบอีกที่หนึ่งหรืออะไรอย่างนี้
เข้าใจผู้หญิงแหละว่าจริงแล้ว ระเบียงคอนโดก็คงไม่
ก็คงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะฮะ
เห็นแก่หน้าพ่อแม่เขาบ้างนะฮะ

ใช่มีเรื่องราวก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเลย

ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะซึ่งณเดชน์ยายาค่ะ

งานแต่งหมากคิมตัวเองต้องได้ช่อดอกไม้นะ

ให้คว้ามับดอกไม้มาให้ได้เออเอาสิเขาเรียกว่าทำงานเป็นทีม
ส่วนคู่ของตัวเองค่ะจะได้คิววิวาเร็วนี้ตามที่หมากคิมหรือเปล่านะคะ

ผมจะ support หลังง่ายๆเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ

แล้วก็ล็อกคิวไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ หลายงานด้วยนะหลายงานนะพี่หมากพี่คิมเนี่ย
แต่ผมว่าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเราพร้อมเนี่ยตรงนั้นแหละแล้วก็อีกอย่างเราก็คงจะไม่ได้มาตอบคำถามแบบมาบอกอะไรเงี้ยเนาะ
เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่ไม่เซอร์ไพรส์
คือจริงที่ตอบน้อยไม่ใช่อะไรนะคะ
กลัวโป๊ะ เพราะณเดชน์เป็นเป็นคนที่บอกว่าเก็บความลับไม่อยู่ กลัวความลับมันหลุดไง
กลัวยายารู้ก่อนเพราะยายารู้ก่อนแม้กระทั่งวันจะไปเอาช่อดอกไม้ยายายังมาดักเจอกันหน้าคอนโดก่อนเลยอะ
หมากคิมเขาจัดหลายที่เหรอคือที่กรุงเทพด้วยแล้วก็ที่เมืองนอกด้วยแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ตอนนั้นที่เขาดีใจที่เรานึกว่าเขาแบบมีน้อง
เพราะว่าดาราดังหมดนะคุณผู้ชม
คือณเดชน์ความลับคนอื่นเก็บให้ได้แต่ถ้าเรื่องตัวเองโป๊ะแน่นอน